มีการประเมินมูลค่าทางการตลาดมานะครับว่า
ตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับ
ถึงแม้ว่าด้วยอันดับโลกเนี่ยทีมชาติไทยอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งก็ตามนะครับ
แต่ว่าด้วยมูลค่าการตลาดของนักเตะรวมกัน
กลายเป็นว่านักเตะของทีมชาติไทยมีมูลค่าตลาดสูงที่สุดของอาเซียนเลยนะครับ
ซึ่งเอามูลค่าของนักเตะแต่ละคนที่อยู่ในราคาตลาดกลางมารวมกันนะครับ
ก็จะพบว่าทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดสี่แปด ยูโร หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบเก้าจุดสามสี่ ล้านบาทเลยนะครับ

คือพูดง่ายๆคือค่าตัวนักเตะทีมชาติเวียดนาม มีมูลค่าที่ค่อนข้างน้อย นะครับครับ ครับ
น้อยกว่าทีมชาติไทยอยู่ประมาณสองเท่าตัวนะครับ ครับ

ก็คือทีมชาติไทยสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านซึ่งมากที่สุด
แล้วก็มีเวียดนาม หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเก้าห้า ก็เกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน
แล้วก็มาเลเซียหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
สโมสรต้นสังกัดของชานาทิพย์สงกระสิน

แสดงความสนใจดึงตัวฮอสเซนฮุสเซนี่นายทวารทีมชาติอิหร่านมาร่วมทัพนะครับ
ว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยไม่มีมูลความจริงครับ
แล้วก็ทางทีมไม่ได้สนใจที่จะเสริมในตำแหน่งของผู้รักษาประตูเพิ่มนะครับ
เพราะมั่นใจในขุมกำลังที่มีอยู่ในขณะนี้
ก็ประกอบไปด้วยกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ทาโคโนริโซเกโนวัยสามสิบห้าปี
แล้วก็ชุนตะอาวากะดาวรุ่งวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ

ไปกันที่เรื่องราวของข้อขัดแย้งนะครับ
กรณีการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก
ระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลกับเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ
การแข่งขันภายในปีนี้ก็ได้มีการมาหารือร่วมกับทางสมาคมเรียบร้อยแล้วนะครับ
หนังสือฉบับดังกล่าวลงวันที่สามกรกฎาคม
กรณีที่เกิดขึ้นก็มีกรณีต่าง
กรณีที่สอง สมาคมก็ถามไปว่าถ้าเกิดจบฤดูกาลในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือตามฤดูกาลปกติที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ถ้าเป็นข้อนี้ก็น่าจะเป็นทางออกที่น่าจะลงตัว
ข้อที่ สาม ก็คือถ้าจบฤดูกาลภายในเดือนพฤษภาคม
นะครับแล้วก็จะไม่ได้มีการต่อสัญญาไปนะครับเพราะว่าประมูลแล้วไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ใหม่นะครับ
ถ้าเกิดว่ารับสัญญาถึงธันวาคมจะจ่ายเงินค่าสิทธิประโยชน์อย่างไร
จะมีการเรียกร้องสิทธิอื่นใดในระดูการที่เหลือหรือไม่
ยินยอมให้สมาคมไปหาผู้ถ่ายทอดรายใหม่หรือไม่
ก็คือเป็นภาษาง่ายก็จะประมาณนี้
ซึ่งเมื่อพิจารณาจากระยะเวลาในการส่งหนังสือเนี่ย
เดสไลน์ก็จะอยู่ที่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ ครับ
ขณะที่การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับที่กำหนดจะเปิดสนามในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้
โดยเลขแรกนะครับจะเป็นการแข่งขันสนามกลางและห้ามแฟนบอลเข้าชมนะครับ
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
พร้อมกับมีการให้ทุกทีมได้ขึ้นทะเบียนนักเตะประจำปีไปแล้ว
แล้วก็สิ้นสุดเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
สรุปการขึ้นทะเบียนนักเตะทั้งสิบสี่สโมสร
ที่จะลุยศึกฟุตซอลไทยลีกสองพันยี่สิบนะครับ
ปีทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง รายนะครับ
ในจำนวนนี้เป็นผู้เล่นต่างชาติ ยี่สิบเอ็ด ลาย
โมสรที่ส่งชื่อครบ ยี่สิบห้า คน
ขณะที่ส่งชื่อน้อยที่สุดก็คือ
ราชนาวีมีเพียงแค่สิบแปดคนเท่านั้นนะครับ

ที่ไม่ส่งชื่อแข้งต่างชาติแต่อย่างใดนะครับ
ใช้ทีมละหนึ่งลายนอกนั้นใช้ทีมละสองลายนะครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นะครับ
สามารถติดตามรับชมได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ

ธรรมศาสตร์สตาเลียนพบกับเกษมบัณฑิต

แชมป์เก่าครับพบกับสุราธานีนะครับ
ตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ปีนี้ถ่ายทอดสดทุกวันอาทิตย์นะครับ